คืนนี้ช่วงกลางดึกคนกำลังนั่งรับลมริมทะเลปรากฏว่า
สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดดันเกิดฮะ อะไรคะ?
คนไล่ตีไล่แทงไล่ยิงกันเหตุชุลมุนเกิดขึ้นริมหาดไปดูครับ
ยังไม่งอหมดเลยอะ เอาเป็นไรดูสิ เป็นอะไร แตกตึง
นี่ฮะเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้ครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
ตีอะไรกันนะคะ ไล่ตีไล่ฟันไล่ยิงกันที่ริมหาดครับ
ที่ชนบุรีคนถ่ายคลิปเองถ่ายไปก็กลัวด้วย
ร้องไห้เสียงสั่นเลยนะฮะประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับอยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากโรงพัก
ประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรเอง ยังกล้ามาไล่ตีกันตรงนี้ โอ้โฮ
ก่อนร้อยสองร้อยเมตรนี่คือเดินถึงนะคะ ไม่ได้ไกลเลยครับ
แล้วคุณดูสิครับความชุลมุนวุ่นวายนักท่องเที่ยวก็ต้องหนีตายกันกลางดึก
ตำรวจสภเมืองพัทยารับแจ้งมีวัยรุ่นตีกันพร้อมอาวุธครบมือ
ไล่มาตั้งแต่สนับมือไม้มีดปืนฮะ
ยกพวกไล่ทำร้ายกันระหว่างซอยเก้ากับซอยสิบ
ริมชายหาดพัทยากลางที่บังละมุงชนบุรี
เหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวหลายคนกลัวตายฮะ
วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางบางคนร้องห่มร้องไห้ด้วย
ภาพวงจรปิดครับห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลาที่ปรากฏ
จะเห็นนะฮะภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ให้ดูความวุ่นวายเห็นไหมครับ
ความโกลหนเนี่ยวิ่งกรูกันไป นี่ฮะบางคนก็วิ่งข้ามถนนมาฝั่งนี้
เจ้าหน้าที่ไปถึงสิ่งที่เจอก็คือพวกของกลางความเสียหายและคนเจ็บ
มีสองคนครับดูคนแรกก่อนเลยอายุสิบห้าปีครับ
นอนพงาบพงาบอยู่ริมหาดตรงนี้ฮะ
เป็นผู้ชายอายุสิบห้ามีบาดแผลโดนฟันเข้าที่ไหล่ทั้งสองข้าง
แขนขวามือขวาส่วนมือซ้ายของเขาเดี๋ยวลองดูภาพนะครับ
ยังสวมสนับมืออยู่เลยแบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชมครับ
โรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บนะครับ ตรวจสอบที่เกิดเหตุยังเจอมีดสนับมือไม้หน้าสาม

ก่อนเกิดเหตุวัยรุ่นสี่คนสวมหมวกกันน็อก
เขาเดินลงไปแถวชายหาด
แล้ววัยรุ่นกลุ่มกลุ่มใหญ่เลย
วิ่งตามไปสมทบแล้วก็เกิดเหตุชุนละมุน

นักท่องเที่ยวก็แตกฮือเลยครับ
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุกลุ่มวัยรุ่น
วิ่งหนีแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง
จังหวะนี้ที่เห็นด้านซ้ายมือในวงจรปิด

หลังจากนั้นพอตำรวจมาก็แตกคือ
วิ่งข้ามถนนข้ามฝั่งแล้วก็หนีหายกันไปครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่าเขาตีกันบ่อยมากเลย

ตรงนี้ไม่ได้ห่างจากโรงพักเลยนะ

นักท่องเที่ยวเขาจะไม่กล้ามาเที่ยวเอาครับ
ใส่หมวกกันน็อกมาสี่คน สี่คนแล้วก็เดินลงไปแล้วก็หาย
ประมาณแป๊บนึงก็ได้ยินเสียงปืนปั้งก็ไอ้นี่กู ไม่รู้ใครยิง ไม่รู้ฝั่งไหนยิง แต่ไม่รู้ว่าใครยิง ไล่ฟันกันขึ้น

ตอนนั้นเยอะไหม โอ้โหวิ่งกระจุยนะครับ วิ่งกระจุยนักท่องเที่ยวเขาเริ่มลาพวกกลุ่มนี้ หนีตาย หนีตายดิ นี่ครับ
คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับล่าสุดตำรวจไล่

ความคืบหน้าฮะตอนนี้รู้ตัวกลุ่มคนก่อเหตุ
แล้วตำรวจแจกแจงให้ฟังแบบนี้เบื้องต้น
กลุ่มคนเจ็บสองคนนั้นก็คือที่โดนฟันหนึ่งโดนยิงอีกหนึ่ง
อายุ สิบห้า กับ สิบเจ็ด เป็นเพื่อนกัน
ก่อนเกิดเหตุครับยกพวกมาสิบกว่าคน
จะมาแก้แค้นเอาคืนกลุ่มคู่อริ
คู่อริเนี่ยมีอาชีพปล่อยให้เช่าเสือริมชายหาด
พอมาถึงกลุ่มคนเจ็บเข้าไปหาเรื่องคู่อริ
แต่โดนยิงสวนแล้วเกิดเหตุชุนละมุน

ด้วยความเป็นคนพัทยาตรงเหตุตรงริมชายหาดพัทยากลางเนี่ย
นักท่องเที่ยวเยอะมากโรงแรมก็เยอะ
เมื่อกี้เราก็เห็นว่ารถเต็มไปหมดแบบนี้นะ
ภาพลักษณ์เสียมากนะคะ